ไปเจอรถของนายอำเภอจอดขวางอยู่
จอดขวางทางขึ้นที่ว่าการอำเภอ
ผู้หญิงคนนี้บอกเอ้าฉันเป็นฐานะประชาชนคนหนึ่ง
อยากจะใช้มาบริการอยากจะใช้บริการของสถานที่ราชการ
แต่ปรากฏว่ามันขึ้นไปจอดตรงนี้ไม่ได้
ขึ้นไปส่งตากับยายไม่ได้แล้วยังไงคุณ
เธอก็เลยถ่ายคลิปถามว่ารถใคร

เป็นเรื่องอะไรไปดูคลิปกันนะฮะ พอดีว่าเนื่อนหนึ่งห้าว่ารถนั้นคือเขาจอดไม่ได้ตรงนี้ ใช่ค่ะ
กันเพ ไม่ใช่ว่าอะไรใหญ่โตมาจากไหนนี่ก็ประชาชนกินภาษีประชาชนเหมือนกัน มันเรา ผมก็ไม่รู้.
ตกลงว่าประชาชนจะมาใช้บริการ
มาจอดส่งคุณตาคุณยายขึ้นมาบนนี้ไม่ได้เหรอ
พอขึ้นมาถามเขาก็บอกว่าน้องนี่มันที่จอดรถของนายอำเภอ
ผู้หญิงคนนี้บอกทุกคนก็เหมือนกันนะ
ทั้งในอำเภอทั้งนายกก็เหมือนกันทั้งเพเนี่ยที่เธอบอก
เมื่อกี้ได้ยินนะ นะฮะนี่แหละครับคุณผู้ชมฮะกลายเป็นคลิปที่เพจอยากดัง ค่ะ
อยากให้ทุกคนช่วยพิจารณาว่าใครผิดใครถูก
มาทำธุระที่ว่าการอำเภอพระพรมจังหวัดนครศรีธรรมราช
แล้วขับรถมาจอดทางขึ้นที่ว่าการอำเภอ
กะจะให้คุณตากับคุณยายลงจากรถ
จะให้ท่านเดินขึ้นเนินแบบนี้ท่านก็เดินไม่ไหว

แต่มีรถคันหนึ่งคือจอดดักหน้าอยู่

เธอก็เลยลงไปถามว่ารถใครเลื่อนไปหน่อยได้ไหม
ปรากฏว่านี่คุณผู้ชม
เดินไปถามนะมีคุณลุงท่านหนึ่งบอกว่า
เป็นรถนายอำเภอเป็นที่จอดรถของนายอำเภอ
ปกติมันเป็นทางผ่านรถไม่ใช่เหรอ

แล้วทีนี้เธอถูกพูดจาไม่ดีใส่

สรุปฉันต้องยอมถอยยอมถอยหลังให้นายอำเภอค่ะ

ผู้สื่อข่าวของเราเดินทางไปหาเจ้าของคลิปนะ
ก็คือนางสาวสุนิสาสมวงอายุ ยี่สิบสี่ ปี

วันนั้นเสียความรู้สึกมากกับเหตุการณ์ที่เกิดขึ้น
ที่สถานที่ราชการแห่งนี้นะครับ
อยากให้ทางอำเภอออกมาชี้แจง
ว่ารถคันดังกล่าวเป็นรถของนายอำเภอจริงหรือไม่

เพราะตรงจุดนี้ทำ

ทำขึ้นมาก็เพื่อเป็นที่พักรถ
เพื่อที่จะส่งคนไปใช้บริการในสถานที่ราชการจริงไหมคุณ
ส่วนที่จอดรถของนายอำเภอจริงแล้วก็มีนะ

ซึ่งนายอำเภอคงไม่เอารถมาจอดขวางทางแบบนี้แน่นอน

ว่าคนอื่นขับรถคันนี้มา
แล้วก็แอบอ้างว่าเป็นนายอำเภอหรือเปล่า
หรือมีการเข้าใจผิดกันหรือเปล่านะฮะ อยากให้ออกมาชี้แจงค่ะอยากให้ออกมาชี้แจงว่าเออเป็นรถแกจริงไหมแล้วถึงใส่ได้รถคันเนียนที่ตรงมาจอดขวางทาง
เวลาคุณมาใช้ที่ราชการนะคะมันมันเป็นที่สำหรับแบบคนเวียนรถแล้วก็ใช้ค่ะ มันก็เป็นที่เวียนรถเรื่องไงเป็นที่เวียนรถมันค่ะถึงอยากให้มาชี้แจงว่าเออเป็นรถจริงไหม เรื่องนี้ต้องมีคำตอบฮะ

ว่าตกลงแล้วท่านนายอำเภอท่านใช้ที่ตรงนี้เป็นที่จอดรถ
หรือว่าจะใช้ที่ตรงนี้ในการให้บริการประชาชนกันแน่นะครับ